แล้วปรากฏว่าจู่ค่ะเกิดลื่นถลายจมน้ำฝ่ายชายนะคะลื่นถลายลงไป
พยายามคว้ามือแฟนสาวแล้วแต่ว่าคว้าไม่ทันนะคะ
แล้วก็จมน้ำไปเลยสุดท้ายคนหาปลาก็มาช่วยงม
ขึ้นมาบนฝั่งได้แต่ก็เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาแฟนสาวเลยนะคะ
อาสากู้ภัยร่วมกระตันยูจังหวัดชายนาฏช่วยกันปั๊มหัวใจ
เพื่อพยายามช่วยชีวิตนายอนุสรพักดีสารวัยสิบเก้าปี
จมน้ำในบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอำเภอสัพพยาจังหวัดชายนาฏ
ใช้เวลาการปั๊มหัวใจนานกว่าครึ่งชั่วโมงแต่ว่านายอนุสรก็ไม่กลับมานะคะ
นางสาวนัทนิทาสุดยาแฟนของผู้ตายเล่าให้ฟังบอกว่า

ระหว่างเล่นน้ำด้วยกันเนี่ยก็จูงมือกันเดินเล่นไปเรื่อยอยู่
อยู่พื้นทรายใต้น้ำเนี่ยมันเป็นทางลาดลึกลงไปแบบกระทัน

เหมือนเป็นเหวลงไปใต้น้ำแบบนั้นแล้วคือเรามองไม่เห็นนะคะ
นายอนุสรก็เลยถลายแล้วก็จมลงไปในน้ำ
นายอนุสรพยายามคว้ามือแฟนเธอเองก็พยายามคว้ามือเขาไว้เหมือนกัน

น้องๆเล่นกันอยู่ ใกล้ๆหนูอะค่ะแต่มันยังไม่ตกลงไปใน เนินนั้น ไปกับหนูค่ะ เขาลงไปคนเดียวเหรอคะ คือแนทเนี่ยอยู่ลึกสุด จับมือหนู
ไว้ป่ะจับมือกันอยู่ เขาจับมือหนูไว้แล้วเขาปล่อยแล้วหนูจับมือเขาไว้ไม่ทัน ดึงไว้ไม่ทัน ใช่ น้ำแรงนะ อืมเนี่ย

แหละค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
เห็นคนวิ่งมาเรียกบอกว่าให้ไปช่วยคนจมน้ำหน่อย

ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีก็เจอร่างคนจมน้ำ

มีคนจมน้ำเสียชีวิตตรงนี้เกือบทุกปีเลย

ไม่รู้เลยว่าตรงนี้เป็นพื้นทรายแล้วก็มีร่องน้ำลึก
ถ้าจำกันได้นะไอ้ร่องน้ำลึกเนี่ยทำคนเสียชีวิตมานักต่อนักแล้ว
เพราะว่ามันมองไม่เห็นแล้วก็อย่างที่บอกมันเหมือนเป็นเหวใต้น้ำอะค่ะ
มันมองไม่เห็นเลยคือเดินไปแล้วเหมือนตกเหวลงไปเลย
แล้วไม่ได้เตรียมแบบหายใจเอาไว้ไงมันก็แบบปุ๊บลงไปเลยนะครับ